สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้พบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
หลังจากมีข่าวลือนะคะว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอาจจะหลุดมือมาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำค่ะ
ล่าสุดนะคะนางนฤมลศิริวัฒน์ค่ะก็เตรียมที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
ตามที่มีกระแสข่าวนะคะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
จากนางนวลพันธ์ล่ำซำนะคะมาเป็นนางนฤมล ศิริวัฒน์ซึ่งจะดึงกลับมารับตำแหน่งเดิมอีกครั้ง
ล่าสุดค่ะนางนฤมลก็ได้เชิญสื่อมวลชนมาแถลงข่าวที่บ้านคุ้มขุนพลซอยอ่อนนุช สี่สิบสี่ ในช่วงเย็นวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา
แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธข่าวที่ออกมา
ทางนี้ค่ะนางนรมนศรีวัฒน์นะคะเคยเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
และก็ประธานพัฒนาฟุตบอลหญิงของสมาคมฟุตบอลก่อนที่มาดามแป้งจะเข้ามารับช่วงต่อ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลนะคะก็ยืนยันค่ะว่ากระแสข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริง
เนื่องจากไม่เคยติดต่อกับนางนฤมลและไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ เพียงแต่รู้จักนายชัยพัฒน์ศิริวัฒน์สามีของนางนฤมลที่เป็นเพื่อนกันเท่านั้น
เบื้องต้นค่ะมีรายงานว่าจะเพิ่มจาก หก โซนเป็น แปด โซน
ตามที่มีกระแสออกมาก่อนหน้านี้
โดยจะเปิดฤดูกาลนะคะในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้
ส่วนควอต้าเลื่อนชั้นก็จะเหลือ สาม ทีมจากเดิมที่ให้สิทธิ์ สี่ ทีม
ขณะที่ทีมตกชั้นไปยังดิวิชั่นสามจะมีโซนละหนึ่งทีมค่ะ
สำหรับทีมที่จะตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งลง
มีรายงานเช่นกันนะคะว่าจะลดจากสี่ทีมเหลือสามทีม
เนื่องจากว่าดิวิชั่นหนึ่งมีการลดจาก สิบแปด ทีมเหลือ สิบเจ็ด ทีมค่ะ
และก็จะประกาศรายชื่อทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด
วันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะ